ค่ะก็คือลงทะเบียนครบแล้วสิบล้านคนวันนี้
อยากทราบหน่อยว่าคุณผู้ชมท่านไหน
ได้มีโอกาสจะใช้เงิน หนึ่งพัน บาทจากทางรัฐบาลบ้าง
แสดงตัวผ่านไลน์หน้าจอมาให้เราได้แสดงความยินดีด้วย
เพราะว่าหลายคนพยายามลงทะเบียน
เที่ยงคืนก็แล้วรอจนถึงตีสามก็แล้ว
ลงทะเบียนไม่ได้นะคะเราอยากรู้ว่าใครคือผู้โชคดีค่ะ
คุณผู้ชมจริงแล้วโครงการนี้อย่างที่คุณสุภาษาราบอกไป
รัฐบาลออกมาเพื่อหวังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วย
ด้วยการเอาเม็ดเงินโยนลงไปนะคะแล้วก็ให้เม็ดเงินเนี่ยหมุน
ทำให้เศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้
ทีนี้ยอดของการลงทะเบียนนะคะ
รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
จริงจะให้ลงทะเบียนวันสุดท้าย
ก็คือวันที่สิบห้าพฤศจิกายน
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ายอดสูงสุดรัฐบาลให้แค่สิบล้านคน
ปรากฏว่ายังไม่ครบเลยยังไม่ครบวันที่ระบุเลย
วันสุดท้ายคือสิบห้าพฤศจิแต่หมดแล้วนะคะ
ใช่ เรื่องนี้เปิดเผยมาจากโฆษกระทรวงการคลังนาย
ลวรนแสงสนิทนะคะบอกว่าภาพรวมการลงทะเบียน
ชิมช็อปใช้เนี่ยมีคนจองสิทธิ์เต็มหนึ่งล้านคนทุกวัน
โดยในวันนี้ครบหนึ่งล้านคนตั้งแต่ตีสามคุณ

เพราะฉะนั้นยอดครบแล้วนะคะ
ล้านคนจะเป็นผู้โชคดีล็อตแรก
สำหรับมาตรการชิมช็อปใช้ของรัฐบาลที่ออกมา
แต่คนที่ลงทะเบียนไม่ทันคุณไม่ต้องสิ้นหวัง

เพราะว่ากระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในคืนนี้

โดยจะนำสิทธิ์ของผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์กว่าสองล้านราย

แต่ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ประมาณสองล้านรายจะมาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ไปเรื่อย
กว่าจะมีผู้ผ่านการตรวจสอบการใช้สิทธิ์ครบสิบล้านรายนะคะ
แต่คงกำหนดการลงทะเบียนเหมือนเดิม
ก็คือไม่เกินหนึ่งล้านคนต่อหนึ่งวัน
สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ก็จะต้องรอการตรวจสอบสิทธิ์อีกสามวันทำการ
จากนั้นตามกระบวนการเลยค่ะ
หลังจากที่ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเสร็จสิ้น
รออีกสามวันค่ะรออีกสามวัน
ทางต้นสังกัดก็คือกระทรวงการคลัง
หรือส่งอีเมลมายืนยันการใช้สิทธิ์ของท่าน
และท่านเองจะสามารถเริ่มจับจ่ายใช้สอยสิทธิ์
ได้ในวันถัดไปเรื่อยไป
สิ้นสุดหมดเขตก็คือ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ
ส่วนเรื่องของการขยายการลงทะเบียนเฟส๒
ตามนโยบายของรัฐบาลคาดว่า
เดี๋ยวจะมีข้อสรุปภายในเดือนตุลาคมนี้แหละค่ะ
เบื้องต้นอยากจะเสนอเรื่องของการกระตุ้นค่าใช้จ่าย
ในส่วนของการรับสิทธิ์คืนเงินร้อยละสิบห้า
จากการใช้จ่ายมากกว่าการรับสิทธิ์เงิน หนึ่งพัน บาท
เพราะว่าเท่าที่เก็บข้อมูลจากผู้ลงทะเบียน
พบว่ามีจำนวนมากหลังจากใช้สิทธิ์
ในส่วนของเงิน หนึ่งพัน บาทหมดแล้ว
ก็เตรียมที่จะใช้สิทธิ์คืนเงินร้อยละสิบห้าต่อไป
ซึ่งมีวงเงินใช้จ่ายเฉลี่ยสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คน

ก็จะทำให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ย

หมายถึงว่าบางคนลงทะเบียนแล้วได้เงิน หนึ่งพัน บาทแล้ว
แต่ว่าแอปเป่าตังค์เนี่ยก็คือสามารถเติมเงินเข้าไปได้
พอเติมเงินแล้วใช้ผ่านแอปเป่าตังค์จะได้เงินคืน
ยังมีบางคนที่อยากจะได้เงินคืนอยู่ไง
ก็เติมเงินเข้าไปเติมเงินเข้าไป

แสดงว่าเรายังได้มีโอกาสเป็นตัวสำรองอยู่อีกสองล้านสิทธิ